อยากทำความรู้สึกคุณผู้ชมนะคะว่าเห็นคลิปนี้ที่จะให้ดูต่อไปนี้
ท่านรู้สึกยังไงดิฉันเห็นแล้วรู้สึกเห็นใจแล้วก็สงสารคุณยาย

เดินกระเพลกขายปลาตะเพียนสารในตลาด

อืมเพลงประกอบก็นะ เข้ากับ ภาพที่ปรากฏอยู่ใช่ไหมคะ
อ สิคุณมนฤดีเมื่อสักครู่ฉันถามคุณผู้ชมเวลาถามคุณบ้าง
คุณรู้สึกยังไงคะ ก็เอ่อก็รู้สึกสงสารแล้วก็
นึกถึงปูมหลังว่าทำไมภาพหญิงชราจะต้องมายืนอยู่แบบนี้ด้วยด้วยตัวคนเดียว
ทำไมต้องมาขายของแบบนี้ด้วยตัวคนเดียวก็เป็นคำถามที่ตามมาเหมือนกันนะคะ
ชุดคำถามคล้ายกับชาวเน็ตเลยค่ะเขาก็ถามเหมือนกันว่า
ทำไมต้องลำบากขายของขนาดนี้คะ ลูกหลานไปอยู่ที่ไหน
ใครมาปล่อยให้คุณยายขายของแบบนี้นะคะ
ยังไม่รู้หรอกค่ะว่าคุณยายท่านนี้ท่านชื่ออะไรนะคะ
ภาพนี้ผู้ชายคนหนึ่งเขาถ่ายมาจากตลาดนัดในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
แล้วก็นำไปแชร์ต่อในกลุ่มสุพรรณบ้านเรา
แล้วก็ลงข้อความบอกว่ามีใครรู้จักยายท่านนี้บ้างครับ
ไปขายปลาตะเพียนสารที่จังหวัดกาญจนบุรี
เห็นแล้วสงสารแกครับอยากไปช่วยเหลือคุณยาย
ใครรู้จักรบกวนแจ้งพิกัดบ้านคุณยายหน่อยครับ
เพื่อผมจะช่วยอะไรได้ไม่มากก็น้อยนะ
เขาโพสต์แบบนี้นะทีนี้คลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
คุณยายใส่ผ้าถุงเดินกระเพลกเหมือนขาแข้งไม่ค่อยแข็งแรง
ระเวนขายปลาตะเพียนใบลานไปตามตลาดนัด
หลายคนเดินผ่านไปผ่านมาก็สงสารไงนี่เห็นไหม
ถ้าเป็นเราฉันไปเจอฉันก็สงสารนะ
ก็ซื้อค่ะก็อุดหนุนนะคะบางคนบอกไม่เอาปลาตะเพียนแต่ให้เงินยาย
บางคนก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าปลาตะเพียนตัวละยี่สิบให้แบงค์ร้อยยายไม่ต้องทอน ค่ะ
ช่วยเหลือคุณยายทุกวิถีทางที่จะทำได้
สุพรรณบุรีหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วต่างเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
ยายเนี่ยอืมเคยเจอนะที่ตลาดนัดหลายแห่งหลายจังหวัดด้วยเพราะยายแกไปตระเวนขายไปทั่ว
อำเภอดอนเจดีก็มีนะคะสามชุกก็มาบางคนก็ไปเจอยายที่ตลาดจอมบึงราชบุรี
เอาไปหลายจังหวัดนะฮะบางคนบอกว่าเจอแถวตลาดนัดรางรถไฟท่าเรือกาญจนบุรีก็มีนะ

พายายไปยายไปได้ยังไง
แล้วยายเนี่ยอาศัยอยู่ตรงไหน
คำถามมันพลั่งพลูมาเยอะมากเลยค่ะ
เรื่องนี้มีชุดคำอธิบายออกมาแบบนี้นะคะ
เพราะว่ามีคนมาให้ข้อมูลว่า
คือคุณยายจะมีคนขับรถกระบะไปส่งลงตามตลาดนัด

อกจากนี้ยังมีเด็กอีกด้วยสองคนตามเข้าไปขายลูกโป่งด้วย
โดยยายจะเป็นจุดขายหลักเพราะว่ายายอายุมากแล้ว
ใครเห็นก็สงสารบางทีอย่างที่บอกไปปลาตะเพียนตัวไม่กี่สิบบาท
แต่ให้แบงค์ร้อยแบบไม่ต้องท้อเนี่ยคือให้ไปเลยนะคะ
ส่วนที่เดินขากระเพลกนั้นมีคนบอกว่าจริงแล้วยายแกไม่ได้ขาเจ็บนะ
แต่อาจจะเป็นท่าเดินของแกแบบนั้นก็ได้

ยังไงก็แล้วแต่ข้อมูลจะมาแบบไหนก็แล้วแต่
แต่ภาพที่มันปรากฏคือหญิงชราคนหนึ่ง
ที่เขายังคงทำมาหากินแม้ว่าจะเดินไม่สะดวก
แม้ว่าจะแก่แล้วแม้ว่าการเดินสรีระของยายจะเป็นแบบนั้น
แต่ยายไม่รอวาสนายายยังคงทำมาหากินนะคะ
เพราะฉะนั้นเห็นแบบนี้ก็ช่วยกันเถอะค่ะ
เชียร์ใครเจอคุณยายที่ไหนก็ซื้อที่นั่นแหละค่ะ
ช่วยอุดหนุนอุดหนุนปลาตะเพียนของคุณยายด้วยนะคะ
สนับสนุนคนทำมาหากินหรืออย่างน้อยเนี่ย
ถ้ายายขายหมดเร็วก็จะได้กลับไปพักผ่อนเร็วไงคะ
ก็อย่างที่บอกไปพอเห็นยายนี่ก็ช่วยกัน
ก็ช่วยกันซื้อแล้วกันนะคะถึงแม้จะมีหลากหลายความคิดก็ตาม